ในส่วนของการตรวจคัดกรองของสปสชก็ยังเดินหน้านะคะ
คุณผู้ชมตรวจคัดกรองเชิงลุกด้วยรับผิดเทส
แล้วก็ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะซึ่งปรากฏว่าเวลาไปตรวจเนี่ย
เราจะพบตัวเลขประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่ไปตรวจเนี่ย
ติดโควิดนะคะก็จะได้รับยาฟาวิพิราเวียกลับไปรักษาเองที่บ้านนะคะ
นี่เป็นภาพที่สำนักงานส่งเสริมหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ซึ่งยังคงเปิดตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อแยกระหว่างผู้ติดเชื้อกับผู้ไม่ติดเชื้อออกจากกันนะคะ
ก็เป็นการตรวจโดยใช้ Rapid Test ที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชนร่วมกันสนับสนุน
รวมถึงในส่วนที่สปสชได้จัดซื้อไว้ด้วยนะคะ
เป็นการตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ตรวจประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คนต่อวัน
จากสถิติอย่างที่บอกล่ะค่ะ จะพบคนที่ติดเชื้อวันละประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย คนนะคะ
จาก สองพันห้าร้อย ก็คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พอตรวจพบเจ้าหน้าที่ก็จะแยกคนที่ผลตรวจเป็นบวกทันที
แล้วก็จะมีแพทย์นะคะอธิบายขั้นตอนการรักษาตัวเองที่บ้าน
พร้อมทั้งมอบยาฟาวิพิราเวียให้นะคะ
ใครที่ขับรถมาเองก็จะกำชับให้กลับบ้านทันทีไม่ให้แวะที่ไหนนะคะ
จะได้เป็นการป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปที่ผู้อื่น
ส่วนใครที่มาด้วยรถสาธารณะก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปส่งถึงบ้าน
ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับผู้ที่ตรวจแล้วทราบผลว่าติดโควิด

เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองรับเชื้อมาจากไหนนะคะ

แต่ว่าก่อนมาตรวจเขารู้สึกว่าเขามีเสมหะ
ไอแห้งเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ
แต่ว่าทุกครั้งที่ไปตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ย
เวลาออกนอกบ้านเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส

พอมาตรวจแล้วก็พบว่าตัวเองติดโควิดนะคะ

แต่ว่าโชคดีได้รับคำแนะนำจากแพทย์เจ้าหน้าที่นะคะ
พร้อมทั้งให้ยาฟาวิพิราเวียมากินนะคะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอยู่ดีหนูก็ติด
ก็ให้กักตัวอยู่ในห้องค่ะ

ก็ ให้ใส่แมสทุกเวลาค่ะ
นี่ก็เป็นภารกิจที่เรายังคงทำอย่างต่อเนื่อง
ต้องขอขอบคุณนะคะพันธมิตรภาคเอกชนค่ะ
ที่ร่วมมือกับทางไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
จัดหาชุดตรวจนะคะ Rapid Test

และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนับสนุนในภารกิจนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เราจะขึ้นหมายเลขบัญชีนี้เอาไว้ให้นะคะสนับสนุนได้ผ่านหมายเลขบัญชีนี้ค่ะ
ไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะบนบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะคะ ฮะ